ส่วนอีกหนึ่งข่าวยังคงเป็นกระแสดราม่าอยู่เช่นเคยคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับอดีตนักแสดงคุณทีนะคะที่มีดราม่าว่า
เงินบริจาคเนี่ยใช่ห้าหมื่นจริงหรือเปล่า
แม้หลายคนสงสัยเหลือเกินนะคะเพราะว่า
เขาบอกว่าตอนแรกแจ้งว่าเงินบริจาค ห้าหมื่น
จนสุดท้ายก็บอกโอ๊ยเบอร์ยาลืมตกเลขศูนย์ไป

แต่ล่าสุดคุณเอมมี่แม็กซิมเนี่ยเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐทางโทรศัพท์
บอกว่ามีคนเช็คยอดเงินบัญชีธนาคาร
ปรากฏว่าเงินจริงเนี่ยมากกว่าแปดล้านบาท

เพราะว่าโดนด่าว่าว่าสมรู้ร่วมคิด
แล้วก็แจ้งว่าพรุ่งนี้คุณทีจะมาที่กรุงเทพนะคะ
และจะแถลงในรายการรายการหนึ่งตอนหกโมงเย็น
เพื่อเคลียร์ทุกข่าวที่เกิดขึ้น

ก็คือจริงแล้วเนี่ยแปดล้าน
มี่อยากให้ทุกคนมาฟังจากปากพิธีมากกว่าค่ะ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยจริงๆเอมมี่ได้โพสต์ไป
ตั้งแต่วันที่มีหน่วยภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือพิธีแล้วอะค่ะ
ก็คือเอมมี่ก็ได้โพสต์ไปว่าหมดหน้าที่ของเอมมี่แล้ว
ก็คือหมดตั้งแต่วันนั้นจริงค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องตัวเลขเนี่ยเอมมี่ไม่อยากยุ่งเกี่ยว

อยากให้เจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่าชี้แจงเองดีกว่าค่ะ
คือก่อนหน้านี้เราได้มีการพูดคุยกันกับพี่พีก็
พิธีก็บอกว่าอยากจะออกมาพูดค่ะ
เอมมี่ก็เลยว่างั้นก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจดีกว่าค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้รู้กันนะว่าประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียก็แตกออกมาเป็นหลายอย่างเหมือนกันนะ
สองเสียงบางคนบอกว่าบริจาคแล้วก็แล้วกันอย่าไปคิดอะไรมาก

อันนี้คือแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเคลียร์กันจะได้รู้กันไปว่าตกลงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่